ข่าวนี้หลายคนรออยู่ว่ามันยังไงมันยังไง

ถูกต้อง ค่ะ ภรรยา ทนายตั้มเปิดประเด็นออกมาแบบนี้
โอ้โหสามีฉันทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อยไปช่วยคดีลุงพลไม่ได้รับเงินเลยนะ
ทีนี้พอไปถามลุงพลแทนที่ลุงพลจะตอบเรื่องเงินสิบล้าน
ลุงพลกลับโยนให้ไปถามทนายตั้มแล้วก็พูดเหมือนกำกวม
เหมือนอมพนำไว้นิดนึง เป็นเรื่องแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดทนายตั้มออกมาแจงเองแล้ว
ว่าจำเป็นต้องตัดใจอดีตเคยรักขอพักแยกทางกันไปก่อน
เมื่อวานนี้ค่ะโพสต์ข้อความเลยถอนตัวจากคดีลุงพล
คดีลุงพลแล้วเนื่องจากเนี่ยหลายคนรอเพราะอะไรอะเพราะอะไรอะ
เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน
แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกันแล้วก็มีการโต้

ล้านใช่ไหมคะทนายตั้มบอกว่าการทำคดีนี้เนี่ยนะ
ผมไม่ได้รับเงินสักบาททำด้วยใจล้วนเลย
แต่มาถึงวันนี้คุณประโยคนี้ก็
มาถึงวันนี้ขอใช้เวลาของตัวเอง
ไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่า

แล้วก็ทิ้งท้ายว่าขอให้ลุงพลป้าแตนโชคดีนะครับ
ครับเมื่อวานนอกจากข้อความและโพสต์บัญชีออกมาด้วยคุณ

เห็นไปเลยว่ามีเงินยอดโอนสิบล้านเข้าในบัญชีไหม

ไม่มีค่ะคุณผู้ชมไม่มียอดสิบล้านเข้ามา
เท่าที่เปิดให้ดูจะเห็นเงินเป็นหลักแสนเท่านั้นเอง
แสน สี่แสนมีการถอนเข้ามีการ ถอนออกไปบ้าง

แต่มันไม่มีสิบล้านอยู่ในบัญชีเลย
แต่ทีนี้พอทนายตั้มโพสต์แบบนี้นะ
คือทุกคนได้อ่านโพสต์แล้วก็ส่งกำลังใจ

และ เอฟ ซี อีกคนนึงที่เข้าไปให้กำลังใจทนายตั้ม
ใครฮะ พี่อุ๊บค่ะพี่อุ๊บก็บอกว่า
พี่อุ้มก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทนายตั้มอีกคนนึง
อุ๊บพูดอย่างนี้หรือเปล่าอุ๊บ อุ๊บ ปิดปากไว้นิดอุ๊บ
เออแต่เอาจริงนะทนายตั้มก็บอกค่ะ
คือไปตอบคอมเมนต์นั่นแหละดิฉันก็เข้าไปนั่งไล่อ่านดู
ทนายตั้มก็บอกว่าตลอดปีที่ผ่านมา
ที่ถูกสังคมประนามในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ

แต่เมื่อเลือกเดินไปกับลูกความแล้ว

แต่สุดท้ายมันฝืนต่อไปไม่ไหวจริงก็เลยต้องจบแบบนี้
แล้วก็ขออภัยหลายคนที่ผมทำให้ผิดหวัง
ขอโทษที่ผมไม่เชื่อเพื่อนที่เตือนตั้งแต่แรก
แสดงว่ามีคนเตือนทนายตั้มตลอดเลย
จะเอาจริงเหรอจะเอาจริงเหรอทำคดีนี้จริงเหรอ
และทนายตั้มก็บอกวันนี้ต้องออกมาปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองนะ

แต่ว่าผมเองก็แค่เลิกทำคดีไม่ได้เป็นศัตรูกับลุงพล
อืมก็เอาเป็นว่าทั้งทนายตั้มแล้วก็ทีมทนาย
ก็คือทนายรัชพงศ์ทนายรัชพลศิริสาครเนี่ย
ตอนนี้ยุติการเป็นทนายให้กับทางลุงพลแล้ว
ดังนั้นลุงพลป้าแตนต้องหาทนาย ใช่ส่วนหมอปลานี่ผมก็ฟังความเห็นหมอปลานิดนึง
หมอปลาบอกว่าคิดว่าการที่ทนายตั้มเดินออกมาจากลุงพลเพราะถูกคนข้างกายลุงพลเนี่ยเล่นงานนะครับ
แต่ลุงพลไม่เคยปกป้องทนายตั้มเลยนะครับอ้าวก็เป็นเรื่องกันต่อ
เพราะว่าลุงพลออกมาไลฟ์
ออกมาไลฟ์แสดงความคิดเห็นถึงกรณีนี้ถึงประเด็นนี้
ทนายตั้มถอนตัวออกจากทำคดีให้ลุงพล

ลุงพลบอกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ผมรู้นะครับแต่ผมเนี่ยเลือกที่จะไม่พูดครับ
ถ้าใครอยากฟังเสียงลุงพลจากปากนะฟังกันเลยดีกว่าฮะ
ผมมีปัญหาอะไรกับทนายตั้มไม่ได้มีอะไรนะครับ
ทนายตั้มเพิ่งเดินทางมาที่บ้านกกอกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง
ก็เจอกับลุงกับป้าแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ผมถามหน่อยมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ผมรู้นะครับแต่ผมไม่พูดผมเลือกที่จะไม่พูด

ลุงป้าก็เป็นกล่องกล่องอะไรก็ไม่รู้
สุดท้ายก็เนี่ยถังขยะทิ้งลงตรงนี้แหละ

แต่ประโยคที่หลายคนยังติดใจอยู่จากคำพูดของลุงพล

คือลุงพลบอกว่าถ้าถามว่ามีปัญหาอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าผมรู้นะครับ
แต่ผมเลือกจะไม่พูดมันคือเรื่องอะไร
ถ้าเกิดไปดูนะคุณคือมันจะมีจังหวะที่เหมือนกับลุงพลแบบนิ่ง
นิ่งอยู่นานเหมือนกัน สมมุติพูดพูดไปประโยคนึงก็นิ่ง ใช่

ใช่แล้วมันลุ้นไงว่าสิ่งที่ลุงกำลังจะพูด
แต่ยังไม่ได้พูดออกมามันมีอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่า
มันยังมีความกำกวมอยู่ในคำพูดของลุงพลนิดนึง

ส่วนทางด้านของแม่ของน้องชมพู่นะฮะนางสาวสาวิตรีวงศรีชาบอกว่า

จากกระแสโซเชียลที่กำลังพูดถึงกันเรื่องนี้
เธอเองก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
มองว่าทนายตั้มเป็นคนฉลาดหากถอนตัวจริงอย่างน้อยเนี่ย
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าก็ขอขอบคุณที่ยอมถอย
เพื่อจะให้พื้นที่น้องชมพู่ได้เรียกร้องความเป็นธรรมนะครับ
แต่นี่อย่างที่บอกไปว่าโอ้โหไม่ได้มีแค่ทนายตั้ม
หรือว่าใครต่อใครที่เราเคยติดตามข่าวมาถอยจากลุงพลนะ
คุณถ้าเกิดลองไล่เลียงดูเนี่ยก็มาเป็นแบบตั้งแต่ตอนแรกหมอปลาก่อนไหม
หมอปลาก็ถอยซึ่งเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วว่าหมอปลาบอกว่าโอ้โห
เขาโจมตีส่วนลุงพลไม่เคยมาปกป้องเลยใช่
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แยกทางกัน
แล้วก็ทั้งทนายโนบิพี่อุ๊บอะไรพวกนี้
ตอนนี้ในวงการทนายมันก็เริ่มมีปัญหากันอีกแล้วนะ

ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยละกันบรรยากาศที่บ้านลุงพล

วันนี้เป็นยังไงบ้างนี่ไปนะนักข่าวไปดูเมื่อเช้านะ
นึกว่าจะเจอลุงพลจะได้ถามซะหน่อย
ปรากฏว่าบ้านเนี่ยปิดเงียบ
แล้วผู้สื่อข่าวได้ไปเจอเจอตาชาญค่ะ
ตาชาญเนี่ยก็คือพ่อของป้าแตน
ตาชาญบอกแบบนี้มาดูแลบ้านให้ลูกสาว
ตอนนี้ทั้งลูกสาวแล้วก็ลุงพลไม่อยู่บ้าน
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามตาชาญเหมือนกัน
ตาชาญเรื่องที่ทนายตั้มแล้วก็ทีมทนายถอนตัวเนี่ยยังไง
ซึ่งตาชาญก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน
ก็โทรไปหาลูกสาวแล้วก็คือโทรไปหาป้าแตนแหละ
แต่ก็ไม่ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องทนาย
เอาลองฟังตาชาญหน่อยค่ะ
ทนายตั้มถอนตัวออกมามีนอกมีใน
หรือว่าแบบไม่เข้าใจบางเรื่องกันหรือเปล่า
ตรงนี้ตรงนี้ตาไม่ไม่กล้าตัดสินนะ
เพราะว่าตาก็ยังไม่ได้คุยกับลุงพลไม่ได้คุยกับป้าแตน
แล้วก็ยังไม่ได้คุยกับใครนะครับ
คือตายังไม่รู้ความลึกความในนะครับ
แล้วตั้งแต่หลังเกิดเรื่องได้คุยกับลุงพลกับป้าแตนไหมคะ

ตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อวานนี้ค่ะที่ทางทนายตั้มถอนตัว
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยกันนะครับเพราะว่าลุงพลป้าแตนก็ไม่อยู่
ไม่ได้คุย เออ
ถามว่าไม่ได้คุยกันแล้วลุงพลป้าแตนไปไหน

คือนักข่าวไม่เจอแหละไม่เจอลุงพลป้าแตนนะคะเจอแต่ตาชาญ
ทีนี้ถามว่าที่ทนายออกมาประกาศตัวนี่คือเขามีการทำอย่างเป็นทางการหรือยัง
คือตอนนี้ทนายยังไม่ได้มีการกำหนดว่าจะมายื่นเรื่องถอนตัว

ต้องรอว่าไม่รู้ว่าจะมีการมอบหมายให้ใครมามาดำเนินการ
หรือจะมอบหมายให้มาวันไหนอันนี้ยังไม่ได้มีแจ้งมา
อันนี้เรื่องของกฎหมายเรื่องของการทำคดีก็ว่ากันไปนะครับ

ท้ายที่สุดลุงพลก็ยังไม่ปกป้องทนายตั้มอะไรอย่างนี้นะครับ
มันก็เป็นประเด็นแต่เรื่องคดียังคงต้องติดตามกันนะครับ